กรณีน้องชายแดนนายทัปกรทรัพย์สินอายุสิบห้าปีนะคะ
น้องชายแดนเนี่ยไปเรียนที่โรงเรียนกวดวิชา
เพื่อที่จะเข้าเรียนในโรงเรียนเตรียมทหาร
โรงเรียนกวดวิชาแห่งนี้อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์
ชื่อว่าโรงเรียนบ้านครูพินัท

อยู่ที่นั่นเลยแล้วก็กวดวิชาเพื่อที่จะเข้าเตรียมทหาร

บาดเจ็บบาดเจ็บถึงขั้นสาหัสเลยนะคะ

คือน้องมีบาดแผลที่ศีรษะต้องเย็บเจ็ดเข็ม
แล้วก็อวัยวะภายในบอบช้ำ
สาเหตุการเสียชีวิตคุณหมอบอกกับครอบครัวของน้องชายแดนว่า

ทีนี้ทางครอบครัวก็เลยติดใจสงสัยในสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชาย
เพราะว่าทางโรงเรียนแจ้งมาแค่ว่า

แล้วก็ตกบันได ได้รับบาดเจ็บ

แต่ทางครอบครัวของน้องบอกว่าโอ้โห
บาดแผลต่างของน้องเนี่ยมันไม่เห็นสอดคล้องกับข้อมูลของครูที่โรงเรียนกวดวิชาบอกมาเลย
คือต้องตกบันไดกี่ยี่สิบขั้นสามสิบขั้นถึงจะเจ็บหนักขนาดนี้

ที่วัดส้มเกลี้ยงอำเภอเมืองตากจังหวัดตาก
เพราะว่าน้องชายแดนไปเรียนในโรงเรียนกวดวิชา
แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะคะ
คุณหมอบอกว่าอวัยวะภายในและภายนอกบอบช้ำอย่างมาก

คุณพ่อก็เลยสงสัยว่ามารู้ว่าลูกได้รับบาดเจ็บหัวแตกแขนหักเนี่ยนะ
คือเก้ามิถุนายนแต่ทำไมทางเจ้าของโรงเรียนกวดวิชายึดโทรศัพท์ของน้องชายแดน
ไม่ให้โทรมาบอกทางบ้านรู้ปล่อยให้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงเรียนกวดวิชา
อาการหนักขึ้นคือน้องเนี่ยช็อกหมดสติอุจจาระปัสสาวะเรียราช
ถึงจะนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็ไปแจ้งให้ผู้ปกครองรู้
แล้วก็มาบอกกับผู้ปกครองว่าอ๋อน้อง ตกบันไดก็เลยได้รับบาดเจ็บ
คือมาบอกว่าเหมือนกับกลุ่มนักเรียนที่ไปเรียนกวดวิชากันเนี่ยค่ะ
เขาเล่นสกรรมกันเหมือนกับรักบี้ที่แบบมาประชิดตัวกัน
แล้วก็ล้มทับกันเป็นชั้นน้องชายแดนเนี่ยอยู่ชั้นล่างสุด
พอเล่นทับกันเป็นชั้นชั้นเสร็จอะก็แยกย้ายน้องชายแดนวิ่งไปชั้นสอง
หมดสติล้มลงมาตกมาจากบันไดแล้วหัวไปกระแทกบันไดจนบาดเจ็บ
เขาชี้แจงมาแบบนี้เราก็เลยส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเรา
ไปคุยกับครอบครัวของน้องชายแดนนะคะไปที่วัดส้มเกลี้ยงค่ะ
วันนี้แม่ของน้องยังเศร้ายังรับไม่ได้กับการจากไปของลูกชาย
ทีมข่าวก็ได้คุยกับคุณแม่ของน้องอะนะคะความเป็นแม่ก็พยายามแบบ
เหมือนโทษตัวเอง ว่าโอ้ไม่ได้ดูแลลูกส่งไปเรียนพิเศษตลอดสองปี
ที่โรงเรียนกวดวิชาแห่งนี้ดูแลลูกไม่ดีพอไปไว้ใจทางโรงเรียนกวดวิชา
ลูกต้องมาบาดเจ็บและเสียชีวิตครอบครัวของน้องชายแดนบอกว่า
สงสัยหลายอย่างค่ะหลังจากที่น้องชายแดนบาดเจ็บเนี่ย
ครูไม่เคยโทรมาบอกทางครอบครัวของน้องเลยนะคะปล่อยให้น้องรักษาตัวอยู่ที่โรงเรียนกวดวิชา
อาการหนักถึงส่งโรงพยาบาลแล้วค่อยมาแจ้งทางครอบครัว
แล้วอาการบาดแผลเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับข้อมูลที่ทางโรงเรียนให้ไป
แล้วมันมีจุดที่ทางครอบครัวของน้องชายแดนสงสัยก็คือ
มีร่องรอยที่อวัยวะเพศของน้องชายแดนค่ะเหมือนกับถูกไฟลน แล้วก็กระดูกหักหลายส่วน
ทางครอบครัวสงสัยว่าถูกทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
แม่ของน้องบอกว่าตลอดสองปีที่น้องไปเรียนที่โรงเรียนกวดวิชาแห่งนี้นะคะ
น้องก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังนะไม่เคยให้ร้ายทางโรงเรียนกวดวิชา
เพราะน้องตั้งใจมากอยากสอบเข้าเตรียมทหารให้ได้
แต่สุดท้ายที่ได้คุยกับน้องชายแดนก็คือวันที่ครอบครัวไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลนะคะ
ตอนนั้นก็คิดว่าลูกชายแค่หัวแตก ตัวแม่บอกว่าก็ยังคุยกับสามีเลยนะว่า
พาน้องชายแดนกลับบ้านเถอะ แต่น้องชายแดนบอกกับแม่ว่าม้ากอดหนูหน่อย
ที่โรงพยาบาลแม่ก็กอดลูกอะนะคะแม่บอกว่าปกติกอดกันตลอดไม่เคยห่างกันนานเลย
แต่ว่าครั้งนี้ที่ห่างกันเพราะลูกอยากจะเข้าเรียนเตรียมทหารให้ได้
ก็เลยตั้งใจเรียนที่โรงเรียนกวดวิชาแห่งนี้ค่ะ
ม้ากอดหนูหน่อย นี่ที่เขาพูด แค่นั้นแหละจริง
แล้วนอกนั้นเราถามเขามากกว่า เราจะถามเขามากกว่าว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
กลับบ้านไหม เออกลับบ้านไหมฉันก็ ไม่มีอะไร ไม่เป็นไร หนูอยู่ได้อยู่แค่เนี้ย

แม่ของน้องชายแดนก็คุยกับทีมข่าวของเราทั้งน้ำตาเลยนะคะ
คือแม่ก็บอกว่าส่วนตัวไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียด
ครูนัทเจ้าของโรงเรียนกวดวิชาแห่งนี้นะ
แต่แม่บอกว่าปล่อยให้เป็นไปตามกฎแห่งกรรมค่ะ
ก็รู้สึกแค่ว่าเสียใจที่มีโอกาสดูแลลูกชายน้อยเกินไป
เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาก็สอนแต่สิ่งดีให้กับน้อง
แต่ช่วงเวลาที่ไปอยู่โรงเรียนกวดวิชาสองปีเนี่ยแม่ก็รู้สึกโทษตัวเองไง
เหมือนกับว่าไม่ได้ดูแลลูกชายให้ดีพอตอนนี้ยังคิดถึง
และรักลูกนะคะอยากจะให้ลูกจากไปอย่างสงบค่ะ คุณนัทก็มาหา มาหานะวันนั้นอะ พี่ไม่ฟังเขา
ถามว่าโกรธไหมไม่โกรธหรอก โกรธตัวเองด้วยซ้ำ รักลูกมากไง เชื่อในความฝันของลูกเชื่อในความมุ่งมั่นของลูกจนเราเลินเล่อเลินเล่อในความเป็นแม่ที่แบบจับพริกได้มีอะไรได้เราก็ยังแบบ
พอลูกพูดอย่างนี้เราเชื่อลูกลูกเราจะต้องไม่มีอะไร
คือเราไม่เคยพูดไม่ดีเลย ไม่เคยพูดไม่ดี
ทุกครั้งที่คุยก็เขาจะแบบ
วันนี้จับเวลาได้เท่านี้นะ ทำข้อสอบวันนี้ได้เท่านี้นะ
ประมาณอย่างนี้อย่างนี้ตลอดลูกพี่อาจจะเกิดมาทำบุญได้เท่านี้
คือเขาอาจจะอยู่ได้แค่นี้แค่นี้จริง ส่วนร่างของน้องชายแดนครอบครัวจะประกอบพิธีชาปนกิจในวันพรุ่งนี้ที่วัดส้มเกลี้ยงอำเภอเมืองจังหวัดตากนะคะ
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีทางครอบครัวก็ยืนยันว่าเสร็จงานศพแล้วจะเดินหน้าขอความเป็นธรรมให้กับน้องชายแดนค่ะ
ถึงคุณแม่จะบอกว่าไม่ได้โกรธนะคะแต่ว่ามันเกิดเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้มันเป็นคดีความค่ะ
ตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์นะคะก็ได้นำตัวเด็กที่เรียนพิเศษในสถาบันกวดวิชาบ้านครูพี่นัทที่เดียวกันกับน้องชายแดนเนี่ย
มาสอบปากคำสี่คนห้าคนในวันนี้แล้วก็นำตัวครูนัทมาด้วย
ประเด็นสำคัญในการสอบปากคำวันนี้เนี่ยนะคะพนักงานสอบสวนมุ่งประเด็นไปที่ช่วงวันที่เก้ามิถุนายน
ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นที่คุณพ่อบอกว่าน้องเนี่ยหัวแตกแล้วก็แขนหักใช่ไหมคะ
ค่ะคือเขาสงสัยว่าเอ๊ะอยู่กันเป็นสิบคนนักเรียนในโรงเรียนนี้
ทำไมไม่มีใครเห็นเหตุการณ์อะไรเลย ก็เลยพุ่งเป้าไปว่าวันที่เก้ามิถุนายนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วหลังจากนั้นต่อไปมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างซึ่งหลังจากที่ครูนัทสอบปากคำเสร็จเนี่ยนะคะ
สีหน้าที่ออกมาเนี่ยนะกังวลอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
ทีมข่าวก็ไปสอบถามถึงเรื่องราวการสอบปากคำว่าเออเป็นยังไงบ้าง
ตำรวจถามอะไรเป็นยังไงแบบไหนเขาก็บอกว่าเขาตกใจนะ
ที่ตำรวจเนี่ยนำตัวเด็กที่ยังเรียนกวดวิชาอยู่ไปสอบปากคำด้วยเพราะว่าเด็กๆก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรกันมาก่อนเลย
หลังจากนี้จะมีการแจ้งความกับตำรวจด้วยเพราะว่าไม่มีนักสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำ
คืออันนี้ปกติถ้าสอบปากคำเด็กเยาวชนใช่
จะต้องมีนักสหวิชาชีพมาด้วย แต่ครั้งนี้ เขาบอกว่าไม่มีนะคะ ถูกต้อง ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าประเด็นที่มันน่าสงสัยที่สุดเนี่ยในมุมของตำรวจนะ
ก็คือในช่วงเวลาที่มันเกิดเหตุเนี่ยคนอยู่ในบ้านมากกว่าสิบคน
ทำไมไม่มีใครเห็นเหตุการณ์อะไรบ้างเลย
ไม่มีใครเห็นเลยเหรอว่าน้องชายแดนหมดสติตรงไหน
ไม่มีใครเห็นเลยเหรอว่าน้องตกบันไดลงมาเมื่อไหร่แล้วสภาพน้องเป็นอย่างไร
ไปไหนกันหมดตำรวจว่าเดี๋ยวจะแยกสอบปากคำเด็กในบ้านทีละคนเลย
ไล่ดูทีละคนเลยว่าให้การเนี่ยตรงกันหรือเปล่าให้ข้อมูลสอดคล้องกันไหม
ทีนี้คุณภูริพัฒน์เองก็ได้รับข้อมูลสำคัญจากน้องที่เคยไปเรียนนะคะ
เคยไปเรียนโรงเรียนกวดวิชาโรงเรียนครูพี่นัทนี่แหละ
เขาบอกว่าเขาเคยลงคอร์สเรียนที่โรงเรียนนี้แต่อยู่ได้ห้าวันเท่านั้นเองค่ะ
ห้าวันบอกไม่ไหวแล้วหนีออกมาเพราะรับไม่ได้กับพฤติกรรมของครูนัท
เฉพาะช่วงเวลาที่ตัวเองเข้าไปเนี่ยนะคะเห็นนะ
เห็นน้องชายแดนถูกซ้อมถูกทุบตีมาตลอด
แถมบางครั้งครูนัทยังบอกให้เด็กก็คือเด็กที่มาเรียนกวดวิชาด้วยกันนี่แหละ
เป็นคนทำร้ายแทนตัวเองด้วยให้ไปทำร้ายน้องชายแดนแทน
ซึ่งวิธีการคือเอาไม้เบสบอลค่ะทุบตีไปตามร่างกายเป็นสิบยี่สิบครั้ง
แล้วเป็นแบบนี้ทุกวันที่เข้าไปเรียน ถามว่าสาเหตุล่ะคืออะไร อืม
อยู่จะมาทุบตีทำร้ายกันแบบนี้เนี่ยมันมีต้นสายปลายเหตุอะไรไหม
น้องที่เคยเรียนบอกว่าอาจจะเป็นเพราะน้องชายแดนท่องศัพท์ไม่ได้
กระตุ้นด้วยการทำร้ายร่างกายค่ะ
เห็นของน้องผู้ที่โดนกระทำเนี่ยก็คือ เพื่อนก็คือแบบว่าเพื่อน
ทั้งสิบคนที่เรียนอยู่ด้วยกันกระทืบกระทืบครับผม
รุมยำตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนถึงห้าทุ่ม
ครับประมาณหลังหลังเรียนนะครับหลังเลิกเรียนคอร์สกลางคืนภาคกลางคืน
ก็คือด้วยสาเหตุที่ว่าอาจจะแบบว่าเรียนไม่เก่งหรือยังไงครับ
เพราะว่าปกติเนี่ยครูท่านแกเนี่ยจะให้ท่องศัพท์
วันละยี่สิบสามสิบคำประมาณนั้นแหละครับอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ที่ว่า
น้องเขาอาจจะแบบท่องไม่ได้ตามไม่ทันเพื่อนอย่างนี้
ก็เลยต้องแบบต้องมีการกระทุ่นแต่มันดูรุนแรงไป
ผมเคยเห็นมาครั้งหนึ่งครับ ช่วงประมาณกลางวันนี้แหละครับ
ผมเห็นฟ้าเขาคือคือแบบยังไงครับฝากให้เด็กของเขาอะที่ว่าเป็นแบบเหมือนครับ
นักเรียนเหมือนกันเนี่ยคือฝากให้แบบทำโทษแทนหน่อย
เพราะตอนนั้นตัวเขาอะไม่ได้อยู่บ้าน ครับผมก็เห็นน้องเขาโดนประมาณสักสิบยี่สิบที
ประมาณนั้นนะครับโดนไม้เบสบอลฟาด ไม้เบสบอลฟาด ครับผม
เหมือนเขาก็เป็นโรคจิตนะครับเพราะว่า คือแบบ ครับ ก็เหมือนกับว่า อยู่หมกมุ่นในโลก
แห่งความรุนแรงนะครับถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กก็คืออาจจะโดนอะไรมาที่ไม่ดีไม่ร้าย
แล้วก็แล้วก็ฝังในใจมา แล้วก็มาทำอันที่เกิดเหตุเช่นนี้
คือนี้เป็นการวิเคราะห์ของน้องเองนะคะที่เขาเข้าไปเจอเหตุการณ์มาห้าวัน
ตัวเองก็โดนทำร้ายเหมือนกันนะไม่ใช่โดนแต่ว่าโดนไม่หนักเท่าน้องชายแดน
สุดท้ายก็หนีออกมาเพราะบอกว่ารับไม่ได้กับพฤติกรรมและการกระทำแบบนี้ก็ทนไม่ไหวหรอก
ไอ้การทำแบบนี้มันเกินกว่าจะรับได้แล้วก็บอกว่าครูนัทอาจจะมีปัญหาทางจิต
แต่ที่แน่หลังจากที่หนีออกมาแล้วไม่ใช่ว่าจบแค่นั้นนะคะ
ครูนัทค่ะโทรมาทวงเงินค่าเรียนพิเศษอีกกว่าสองแสนบาทด้วย

ให้เอาเงินมาจ่ายค่าซ่อมกำแพงที่โดดหลบหนีออกมาหมื่นกว่าบาทด้วย
แค่กระโดดออกมาจากกำแพงก็โดนค่าซ่อมเป็นหมื่นเลยนะ
แล้วบอกว่าถ้าไม่ยินยอมจ่าย
จะถูกฟ้องร้องจากสัญญาที่เคยเซ็นก่อนเข้าเรียน
แล้วก็ข่มขู่น้องเข้ามาตลอดจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
ที่น้องเขายอมมาให้ข้อมูลครั้งนี้เขาบอกว่า
อยากให้สังคมรับรู้ความจริงว่าครูคนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมแบบไหน
แล้วก็อยากที่จะให้ความเป็นธรรมกับน้องที่เขาถูกกระทำด้วย
ตำรวจก็เลยบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
คดีนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน
เดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตรพลิกศพของน้องชายแดนอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
แล้วก็นำมาประกอบกับข้อมูลทางการสืบสวน
ว่าก่อนเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เกิดอะไรขึ้นที่ไหนอย่างไรนะคะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็กำชับให้พนักงานสอบสวน
รวมรวมพยานหลักฐานในการทำสำนวนให้รอบครอบ
ให้สิ้นกระแสความสงสัยในทุกประเด็น

จะได้ตอบคำถามกับสังคมได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็กำชับตำรวจให้หาข้อมูลพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องในทุกมิติ
เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือในการดำเนินคดีนะคะ
คือเหตุการณ์นี้ครูนัทเจ้าของโรงเรียนกวดวิชายังยืนยันว่า

ยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุที่เด็กเล่นกันแล้วก็ตกบันไดลงมา

เดี๋ยวต้องรอดูตำรวจบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะแยกสอบปากคำเด็กทีละคนเลย
แล้วก็ดูด้วยว่าตกลงแล้วมันสอดคล้องกันไหม
เรื่องการตกบันไดหรือรุมสกรรมกันกับบาดแผลของน้องชายแดนที่เกิดขึ้นนะคะ